กันที่นักร้องหมอลำสาวกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนจะเล่าข่าวยกมือขึ้นมาแบบนี้ก่อน
เราละจะกินน้อยลง

เมาก็สิเมาก็อายเที่ยวคนเดียวบ่ไป
ถ้ามีไอ้ไปก็ไปทุกที่ สาวนุชนุชนันคนนี้เจอกี่ทีก็ปัง

ที่ร้องไปเมื่อกี้ดีเกินคาดคุณผู้ชม ตอนนี้ยอดวิว ห้า ล้านกว่าแล้ว ซึ่งสาวนุชค่ะยอมรับเลยนะคะ รู้สึกดีใจที่แฟนเพลงให้การสนับสนุนเธอในฐานะศิลปินอิสระ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นผลงานใหม่ๆของเธออีกมากมายแน่นอนนะ
เดี๋ยวรออดใจรอกันอีกแป๊บหนึ่งก็แล้วกันค่ะ

ผู้สื่อข่าวเราก็สวยนะคะน้องรถเบนนะ
ส่วนอีกหนึ่งความปังก็คืออะไรรู้ไหมคะเธอเป็นสายมู
เพราะว่าสาวนุษย์เนี่ยเล่าให้เราฟังว่าก่อนเพลงจะออกหรือว่าหลังเพลงจะออกนะ
เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี

ยิ่งไหว้ก็ยิ่งทำให้โชคดีมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อ้าวไม่เชื่อของแบบนี้ไปถามนุษย์เองเลยจ้า
ในระหว่างไม่ว่าจะเป็นก่อนเพลงออกหลังเพลงออกหรือออกแล้ว
ก็ต้องเดินสายมูใช่ค่ะก็เลยทำให้ทุกอย่างแบบ
เขาเรียกว่าช่วยเป็นแรงพลังผลักดันเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยู่บนหิ้งพระที่บ้านนะคะก็จะมีแบบพระพุทธ
แล้วก็พระสงฆ์เกจิอาจารย์ต่างหรือว่าเทพพระพิคเนธพ่อแก่
แล้วก็ยังมี ปูชนียบุคคลครูบาอาจารย์นะคะที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็คือแม่ฮันนี่ศรีอีสานทางสายหมอลำ
แล้วก็แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เป็นสายลูกทุ่งค่ะ
ก็ดีนะคะไหว้ครูบาอาจารย์นะคะทั้งแม่ฮันนี่แล้วก็แม่พึ่งด้วย
ส่วนเรื่องของการเรียนตอนนี้สาวนุษย์เธอเป็นนักศึกษาปริญญาโท

อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะตอนนี้
โดยตั้งเป้าให้จบตามหลักสูตรที่เรียนนะคะ
พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ

ตอนนี้ก็รอความรักเอ๊ะหรือว่าจะปังอยู่แล้ว
เขามีแฟนอยู่เขารอลุ้นแต่งงานอยู่

ก็เขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อมา